นะครับ ขอยืนยันว่าน้องทั้ง สิบสาม คน มีความพร้อมทางด้านร่างกายสูงมาก
จิตใจสูงมากเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น
แล้วค่อยๆทยอยกันออกนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นคู่คู่หนึ่ง
คนจะมีคนดูแลสองคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องทยอยกันออกมา
อาจจะใช้ระยะเวลา พอสมควรไม่ไม่ใช่บอกว่าทำสิบโมงแล้ววันนี้ต้องเสร็จนะฮะ
เพราะภารกิจจะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนกระทั่งคนสุดท้ายออกมา
เมื่อคืนเราบอกไปแล้วว่าเราได้น้องๆเข้ามาสี่ท่านนะฮะ
วันนี้ก็ขอความคืบหน้ารายงานให้ทราบนะครับ
อยู่ดีมีสุขที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
แต่ยังต้อง แยกจากผู้ปกครองหรือแยกจากคนอื่นอีกระยะหนึ่ง
เพราะว่ากังวลเรื่องของการติดเชื้อนี่คือความคืบหน้าแล้วเป็นข่าวดีของพวกเรานะครับ
ผมยังยืนยันว่าเป้าหมายของผมคือทุกคนคือ สิบสาม คนต้องปลอดภัยทุกคน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะณเวลานี้ที่เราจัดรายการสดอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมเหมือนกับช่วงเย็นต่อค่ำเมื่อวานนี้เลยนะคะ
ว่าเราเองก็ได้ข่าวเหมือนกับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะ
ว่าคนแรกของวันนี้คนที่สองของวันนี้คนที่สามของวันนี้คนที่สี่ของวันนี้ออกมาแล้ว
คือเราก็ได้รับข่าวลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
แต่ก็อย่างว่าค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายอยากเจอหน้าคนที่คุ้นหน้าที่สุดตอนนี้คือ

อยากฟังแถลงจากปากท่านเองนะคะ
เมื่อวานนี้ในช่วงของการให้ข่าวเรารอนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอน
ต้องการการยืนยันซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องรอ

อย่างวันนี้เนี่ยมีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วง เย็นนะคะ
ว่าคนแรกคนแรกของวันนี้ก็คือ
เป็นคนที่ห้าจากสิบสามคนนะคะ
ถูกนำตัวใช้เส้นทางลักษณะที่เราเข้าใจกันนะคะ
ออกจากถ้ำเสร็จแล้วมีการถ่ายในลักษณะแต่ละลักษณะอย่างไร
เป็นเหมือนกันแล้วก็ไปจนถึงโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็มีข่าวออกมาเป็นคนที่สองของวันนี้

คนที่สี่ของวันนี้สื่อต่างชาติก็รายงานเช่นเดียวกัน
แต่ระหว่างนี้ทันทีที่มีการแถลงอย่างเป็นทางการ
หรือมีความคืบหน้าที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ให้ได้
เราก็จะตัดไปที่เชียงรายค่ะ
ส่วนวันนี้คนที่นั่งพร้อมกันกับดิฉันนะคะ

ก็เช็คข่าวจากในพื้นที่เช่นเดียวกันว่าตกลงเป็นยังไง
ข่าวมาออกอย่างนี้แล้วนะได้ข่าวอย่างไรกันบ้าง
คือเช็คในลักษณะของคนทำงานในพื้นที่นะคะ

ถ้าที่นู่นมีอะไรเราสองคนจะนั่งดูพร้อมกับคุณผู้ชม

คือถ้าเอาจนถึงตอนนี้แม้กระทั่งสื่อต่างชาติก็ใช้ตัวเลขแปด

เพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้ถ้าเป็นไปตามข่าวที่พยายามส่งกันออกมา
หรือดูจากลักษณะของการวิ่งของรถเฮลิคอปเตอร์การปฏิบัติหน้าที่
คาดว่าตัวเลขอาจจะเป็นเพิ่มมาอีกสี่คน
คาดกันอย่างนี้ตัวเลขเดียวกันไหมคะ?

ซึ่งเวลาที่ปฏิบัติการที่นู่นเองเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะรู้เหมือนกันพร้อมกันไหมคุณหมอ?
จริงต้องนำเรียนว่าน่าจะเป็นผู้ว่าท่านแถลงตัวเลขตัวไหนนะครับซึ่งเราก็จะเรียลไทม์แบบเดียวกันนะครับ
ในส่วนของการลักษณะของการ เรียกอะไรอะช่วยเหลือเสร็จแล้วลำเลียงไปที่โรงพยาบาลนะคะ
คือถ้าเราเดานะคุณหมอคือจากสภาพร่างกาย
ปฏิกิริยาในการตอบวินาทีแรกที่เห็นนักดำน้ำชาวต่างชาติ

ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนื่องจากอยู่ในนั้นอีกหลายวัน
จนกระทั่งกว่าจะได้ออกมาในช่วงคนแรกที่ยืนยันไปแล้วสี่คนเมื่อวาน
คือทันทีที่ออกมาได้เนี่ย

เพื่ออะไรคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือยังไงคะ?

เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้าไปลำบากมากเลยหกชั่วโมง
อย่าลืมว่าออกมาอีกห้าชั่วโมงตามน้ำมาเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่โชคดีว่าโอเคเราเรามีวางการวางแผนที่ดีเนี่ย
ถึงจะบอบช้ำบ้างเนี่ยเราก็ต้องประเมินการบอบช้ำตัวนั้นว่ามันแค่ไหน

ซึ่งท่านผู้ว่าวางไว้ถึงแปดขั้นตอน
ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีการคัดกรองอย่างต่อเนื่องมาเรื่อย
ถ้าดูแล้วหนักไปถึงตกระดับสีแดงเนี่ย

หมายถึงว่าต้องดูภายใน สิบ นาทีเลยเนี่ย
อันนี้ก็จะต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลสนาม
เพื่อแก้ไขก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้าย

สีเขียวสีเหลืองสีแดงอยู่แล้วครับ
คุณหมอตามปกติแล้วเนี่ยนะคะเอากรณีนี้เลย

ร่างกายแม้ว่าจะแข็งแรงกว่าที่เราคาดการณ์กัน

แล้วก็ออกมาอย่างห้าวหานมากเนี่ยนะคะ
ออกมากันได้แล้วสิ่งแรกในฐานะของคุณหมอ

ห่วงคืออะไรคะเรื่องแสงสว่างสายตา
เรื่องของแรงลอยขีดขูดหรืออะไรคะที่ห่วงที่สุด
ขอรอบนี้ก่อนรอบนี้เนี่ยได้ได้รับรายงานที่ว่า
เรื่องออกซิเจนค่อนข้างต่ำเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วเนี่ยนะครับ

คือคือปกติคนเราเนี่ยในอากาศปกติที่เราหายใจอยู่เนี่ย
ออกซิเจนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเป็นปกติเลย

ก็จะบรรจุด้วยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
แต่ ที่ท่านผู้ว่าท่านแถลงเนี่ยก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าค่อนข้างต่ำ
เพราะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เรา เราร่างกายเราจะเริ่มมีการปรับตัว
ตอบสนองทางสรีระวิทยาก็คือ
หัวใจจะเต้นเร็วแล้วก็เต้นผิดจังหวะร่วมด้วย
นะครับ จะมีตัวเลขท่านอีกตัวหนึ่งที่ท่านผู้ว่าท่านแถลงก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ในทางการกู้ภัยในทางการดับเพลิง
เนี่ยนะครับในการผจญเพลิงเนี่ยถ้าต่ำเราเจอว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ

เพราะนั่นถือว่ารุนแรงมากอาจจะหมดสติได้
เพราะฉะนั้น สิบห้า กับ สิบสองเนี่ยจริงๆมันใกล้กันมากเลย
มันเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ว่าพยายามที่จะ
จะต้องจัดการตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะดึงออกมาครับ
คุณหมอเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวบอกตั้งแต่ต้นรายการก่อนเลย
บางคำถามถ้าที่ฉันถามไปด้วยการขอความรู้เนี่ยนะ
แล้วถ้าบางเรื่องคุณหมอตอบไม่ได้
หรือว่าดิฉันไม่ควรจะถามแต่ดันถามไปแล้วคุณหมอบอกได้เลยนะ
อ่าเพื่อเพื่อประโยชน์ของสิบสามคนของเราเองนะคะ
คุณหมออย่างตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยอย่างเมื่อวานทุกคนก็อยากจะทราบมากเลย
ว่าอาการเป็นยังไง แข็งแรงแค่ไหน เป็นใครออกมาแล้วบ้างใน
ในวิธีการทำงานของกู้ภัยเองเนี่ย
คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะให้รายละเอียดได้ใช่ไหมคะ

อันนั้นคงไม่เกี่ยวอันนั้นจริงต้องขึ้นอยู่กับแม่ทัพ
ในที่นี้ก็คือแม่ทัพคือท่านผู้ว่า
เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลตรง

เพราะฉะนั้นจริงสิ่งที่เราเห็นหรืออะไรที่เราสังเกตได้
บางครั้งมันก็อาจจะมีข้อมูลที่ลวงก็มี
ถึงแม้จะเห็นกับตาในขณะนั้นก็จริงนะครับครับค่ะ
คุณหมอถ้าถ้าเราดูจากวันแรกที่เราเจอหมูป่า ครับ
กับในช่วงวันที่บวกเพื่อพาหมูป่าออกมา ครับ
ร่างกายอาจจะอ่อนโรยลงไปกว่าที่เราเห็นครั้งแรก
สิ่งที่มีผลที่สุดคืออาหารหรือออกซิเจนคะ
จริงทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต

ร้อมกันเลยฮะ แต่ออกซิเจนเขาได้ได้ได้กินเรื่อยๆอยู่แล้วนี่

อาหารเนี่ยถือว่าใช้ได้แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์
เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเข้าเฟสที่เรียกว่าภาวะอดอาหารไปแล้ว
เป็นการดิ้นลนการเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว
ช่วงนั้นร่างกายยังปรับตัวได้ไม่ดี
นะครับการคำนวณแคลอรี่ต่างยังไม่ถือว่าสมบูรณ์
กว่าจะถึงโรงพยาบาลมีการเจาะเลือด
มีการประเมินเรื่องของเกลือแร่ต่าง

เพราะฉะนั้นตรงนั้นยังถือว่าไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

คุณผู้ชมคะที่เราได้เห็นข่าวนักข่าวจะรายงาน

ขอไปค่ะหมูป่ายังเจอพ่อแม่ไม่ได้นะ

ลักษณะการติดเชื้อจะมาจากอะไรคะคุณหมอ
รอยบาดรอยขีดขวนเหรอหรือยังไง

มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอยู่ สองสาม โรคนะครับ

หรือที่เรากังวลก็คือโรคอุบัติใหม่ทั้งหลายนะครับ
ถามว่าแต่โดยทั่วไปเนี่ย incident
คืออุบัติการในการเกิดเนี่ยถือว่าน้อยมากในประเทศไทย ครับอืม
แต่ก็ต้องป้องกันตัวของทีมทุกคนที่สัมผัส
ไหนว่าต้องป้องกันใส่หน้ากากใส่ถุงมือแบบนั้น

คือเนื่องจากไม่มีคนเคยไปอยู่ในภาวะแบบนี้

เพราะฉะนั้นการออกมาแล้วต้องระวังการติดเชื้อ

เราคิดเสมอว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองก่อน
ก็คือเขาเรียกว่าหมูแม่แก้โก้กล้าว
หมวกป้องกันใส่แว่นตาป้องกันสารคัดหลังนะครับ
ป้องกันใส่หน้ากากอนามัยมีถุงมือมีเอี๊ยม

สิ่งเหล่านี้แพทย์พยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วในส่วนนี้

จะสังเกตเห็นว่าในรถพยาบาลที่อาจจะมีการถ่ายออกมาได้
เราจะเห็นว่าเขาเขาพยายามจะใส่พวกนี้เสมอ
อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติปกติ ไม่ไม่ใช่เห็นแบบนี้แล้วจะคิดเอาว่าอุ๊ย ปกติ
นี่มันเป็นสัญลักษณ์ว่าน่าเป็นห่วงมากไม่ใช่

คืออย่าเพิ่งเดาว่าเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า

คุณหมอเวลาเราพาหมูไปที่โรงพยาบาลแล้ว
เข้าใจค่ะดิฉันก็ติดเรียกเขาว่าหมูกับหมูป่า

พอพาหมูไปที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ย
จะต้องตรวจเขากี่วันกว่าที่จะอ้าวหมูปลอดเชื้อแล้วเจอแม่ได้แล้ว
อันที่จริงเนี่ยเท่าที่ดูจากนโยบายของทางโรงพยาบาลเนี่ย
ผมคิดว่าหนึ่งวันเป็นการเหมือนกับเฝ้าสังเกต

แล้วก็เราก็ปฏิบัติด้วยหลักปฏิบัติอันนั้น
ผมเชื่อว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ

รวมก็คือจนกระทั่งเจาะเลือดแล้ว ตรวจอะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว

ตรวจแล้วดูแล้วไม่น่ามีอะไรเนี่ย
ก็จะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่
ไปอยู่ในพื้นที่ที่พบปะพ่อแม่พี่น้องได้

หรือว่ามีความรู้สึกกำลังใจมากขึ้นได้

เจอแม่เจอพ่อเจอพี่เจอน้องเจอเพื่อนอย่างนี้นะ
ใช่แต่ว่าข้อคำถามหลายอย่างอาจจะต้องระวังบ้างเท่านั้นเอง
เพราะว่ามันมีผลต่อจิตใจเราไม่ได้ไปเบรมเขา
เราไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิดนะครับเท่านั้นเองครับ
ถ้าเขาอยากกินอะไรเรายังให้เขากินไม่ได้ใช่ไหมค

จะต้องมีการปรับตัวเรื่องของสมดุลน้ำสมดุลเกลือแร่ก่อนนะครับ
เพราะว่ามันอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกัน
แต่แต่ถ้าอยู่ในมือนักโภชนาการอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาแล้ว น่าจะพร้อมแล้ว
เขาจะค่อยคำนวณอย่างละเอียดแล้วค่อยเติมเข้าไปครับ

คือสมมุติว่าเขาอยู่ในขั้นที่กินอาหารแบบเคี้ยวเองได้

แล้วก็จริงมันเป็นสูตรเฉพาะทางการแพทย์ด้วย

เพราะว่าเชื่อว่านักโภชนาการเขาจะต้องเตรียมตัวเรื่องอาหารตรงนี้ให้มันรัดกลุ่ม

ว่าเท่ากี่กิโลแคลอรี่ละเอียดขนาดนั้น

ซึ่งมันมีผลต่อการเกลือแร่ที่ผมนำเรียนไป
มีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมไทอามีน
อันนี้มันมีผลต่อต่อการมันจะตามกลูโคสเข้าไปในเซลล์

ถ้าเกิดว่าเราให้ทันทีแบบเยอะแล้วไม่ได้คำนวณสูตรอะไร
แบบนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี้ยสำคัญ
ไม่ใช่แค่ประเภทเท่านั้นแต่คำนวณพลังงานที่ได้ด้วยใช่ไหม

แก้อยาก ไม่เอาอย่าต่อรอง

ทีนี้ในส่วนของหมูป่าเองเนี่ยนะคะคุณหมอ

เด็กผู้ชายแล้วออกกำลังสม่ำเสมอด้วย

จริงๆจริงๆอันนี้เป็นจุดแข็งที่ที่คนอื่นอาจจะไม่เจอ

แต่พอดีน้องเขาอยู่ในทีมที่เขารักกันมากอยู่แล้ว
มีวินัยเขารู้จักกันดีแล้วโค้ชเก่งมากที่นำเรียนไป
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นจุดแข็งที่ที่

อันนี้แล้วรวบรวมทั้งพลานามัยที่เขาแข็งแรงอยู่แล้ว
ถ้าผมไปติดถ้ำแข่งกับน้องผมก็คงสู้น้องไม่ได้
ไม่ขนาดนั้นแน่คุณหมอก็ออกกำลังกายอยู่
ทีนี้หมูป่าเนี่ยค่ะเป็นโชคดีด้วยไหม
เนื่องจากเป็นนักกีฬาและอายุยังน้อย

ถ้าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับภายใน

ใช่ไหมคะคุณหมอวิธีการกู้ภัยแล้วเนี่ยนะคะ
จำนวนคนที่ใช้เนี่ยคือไม่ใช่แบบ

แล้วแบบวึบเข้าไปทั้งหมดเลยเป็นสิบคนอย่างนี้ไม่ใช่

พอออกมาปุ๊บต้องตรวจอะไรก่อนเลยคุณหมอ
อันนี้ ผมผมเชื่อว่าตั้งแต่ตั้งแต่เจอ อุณหภูมิ
เนื่องจากว่าตอนนี้มันมีสถานะที่ดำน้ำออกมาด้วย
ผมจะจะเห็นมีแพทย์แพทย์พยาบาลวิทยาศาสตร์ใต้น้ำเขา

เพราะว่าโรคที่เกิดจากการดำน้ำที่ที่เรากลัวมากๆคือ
ปอดแตก มีก๊าซที่ขึ้นไปในอุดในสมอง พวกนี้อันตราย
แต่ทีนี้ในการเตรียมความพร้อมออกซิเจน

ตรงนั้นตรงนั้นก็เป็นจุดที่สำคัญแล้วไม่เหมือนกับสถานการณ์อื่น
คุณหมอได้คุยกับพี่น้องที่ทำงานกู้ภัยในพื้นที่ไหมคะ
เกินกว่าที่กู้ภัย เอางี้ไม่ใช่แค่กู้ภัยหรอก
คือประเทศเราก็ไม่เคยต้องกู้ภัยในลักษณะแบบนี้

มีบทเรียนร่วมกันเลยว่าเราจะไปยังไงกันต่อดี

ของใหม่สำหรับทุกคนเลยใช่ไหม

ในหลายสิบปีที่ผ่านมา
เราเรามีการฝึกเรามีการเรียนรู้เรื่องของอุบัติภัย

เกิดขึ้นอย่างซึนามิตั้งแต่อะไรมาน้ำท่วมใหญ่อะไรแบบนี้ ค่ะ
เราเราเริ่มมีบทเรียนแล้วเราค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆมี

เราเราไม่เราเราทำตามผู้นำเราทำตามมาตรฐานตามแบบทั้งหลาย
ซึ่งทำให้การการจัดการภัยพิบัติถือเป็นภัยพิบัติอันหนึ่งเนี่ย
ครั้งนี้ถือว่ามีความสำเร็จค่อนข้างสูงทีเดียว

คุณผู้ชมคะถ้าเอาตามการแถลงเมื่อวานนะคะแถลงเมื่อวานนะคะ
ก็คือก่อนสามทุ่มนิดหน่อยที่ผู้ว่ามาแถลง
แต่ก็อย่างที่ว่านะคะเราก็ได้ข่าวกันตั้งแต่ช่วงเย็น
แต่ว่าข่าวยืนยันจริงต้องออกมาจากผู้ว่า
เพราะเป็นผู้บริหารสถานการณ์มาตั้งแต่วันแรกนะคะ

แม้ว่าจะมีข่าวมาตั้งแต่ตั้งแต่สี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
หรือใดก็แล้วแต่สุดท้ายค่ำนี้

แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดหลังจากที่หมูป่า
ไม่ว่าจะกี่คนก็แล้วแต่ออกมาไปโรงพยาบาล
อาการเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องรอเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นเรื่องที่ถูกแล้วที่ยังไม่ต้องบอกทั้งหมดก็ได้

ให้ให้วิธีปฏิบัติตั้งแต่การแถลงเมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
หรือแม้กระทั่งการพูดถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว
แล้วท่านก็ขอว่าขออย่าให้เกิดขึ้นอีกเลยนะคะ

ผู้ว่าก็สงวนที่จะไม่ตอบนะคะ

พักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวไปในพื้นที่
มีอะไรคืบบ้างเห็นเฮลิคอปเตอร์
เห็นรถเห็นหวอเห็นอะไรที่เปิด
พอจะให้เป็นสังเกตว่าที่เราได้ข่าวมา
มันมีน้ำหนักมากขึ้นบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะไปฟังรายงานล่าสุด
จากคุณพัชรวรินพัชรปภานันนะคะ

ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่นั้น
นำส่งทีมหมูป่าคนที่ห้า
เข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังรอทีมหมูป่าคนที่หกอยู่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเหล่าสื่อมวลชนเอง
ชาวบ้าน ย่านระแวกนี้เองนะคะ
ก็ตั้งใจรอหมูป่าคนที่หกค่ะ
เนื่องจากว่าได้มีรายงานแล้วนะคะว่า
นำหมูป่าคนที่หกนั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็จะมาลงที่สนามบินเก่า
แล้วก็จะถูกลำเลียงขึ้นรถพยาบาล
นำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ทางด้านถนนสนามบินตรงที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะมีสื่อมวลชน
แล้วก็ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงค่ะ
เฝ้าติดตามรอดูสถานการณ์นะคะ
โดยตอนนี้ค่ะทางตำรวจเองก็มีการจัดระเบียบนะคะ
สื่อมวลชนจัดระเบียบการจราจรนะคะ
ตอนนี้ปิดการจราจรที่ถนนสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เนื่องจากว่ามีรายงานว่าอีกไม่กี่นาทีค่ะ

จะถูกลำเลียงโดยเฮลิคอปเตอร์นั้นมาที่สนามบินเก่า
แล้วก็จะผ่านจุดนี้เข้าสู่โรงพยาบาลค่ะ

ก็ได้นำกลวยนะคะ มาเรียง
เพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนนั้น
เข้าไปบนพื้นผิวการจราจร
ตอนนี้นะคะภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นก็คือว่า
เรากำลังรอสัญญาณไฟรถพยาบาลนะคะ
ที่จะมุ่งหน้าจากสนามบินเก่านั้น
เข้ามาสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ตลอดเส้นทางนะคะก็จะมีทางตำรวจค่ะ
ยืนคอยดูแลความเรียบร้อยตลอดทั้งเส้นทางนะคะ
ซึ่งเป็นตำรวจจากตำรวจภูทรเมืองเชียงรายค่ะ
ส่วนสื่อเองอะนะคะก็ถูกจัดระเบียบไว้ด้านหลังแผงเหล็กนะคะ
เพื่อไม่ให้กลูเข้าไปถ่ายรูปตรงช่วงสี่แยกก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะคะสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
หลังจากที่รถพยาบาลนั้นเข้าไปสู่โรงพยาบาลแล้ว วันนี้ทางตำรวจภูธรเมืองเชียงรายค่ะ
ก็เลยจัดระเบียบให้สื่อทั้งสื่อไทยและก็สื่อต่างประเทศนั้นอยู่ในพื้นที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้เองก็ต้องลุ้นกันละค่ะว่า อีกไม่กี่นาทีนี้เราจะได้พบกับ
โฉมหน้าของทีมหมูป่าคนที่หกนะคะ เราไม่รู้ค่ะว่าในรถนั้นจะเป็นใครในทีมหมูป่านะคะ
แต่ว่าเพียงแค่เราได้เห็นเขาถูกลำเลียง ส่งถึงโรงพยาบาลทุกคนค่ะ
ต่างมีความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็ปลื้มใจนะคะเห็นได้จากเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่มารอให้กำลังใจนะคะก็ต่างตะโกนค่ะ
ขณะที่รถพยาบาลผ่านตะโกนบอกว่าหมูป่าสู้หมูป่ารอดแล้ว
ซึ่งภารกิจนี้นะคะเป็นที่สนใจของชาวจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ

ค่ะและบรรยากาศตอนนี้นะคะก็ยังคงอยู่ระหว่างการรอ
คนที่หกค่ะขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็จะนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มีความคืบหน้าอย่างไรนั้นดิฉันจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ
คุณพัชรวรินจะยืนอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทันทีที่คันที่หกที่เราคาดว่าหมูป่า
ตัวที่หกหรือว่าคนที่หกออกมาปุ๊บ

แล้วหน้าดิฉันจะเปลี่ยนเป็นหน้าคุณพัชรวรินทันทีนะคะ
คือตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย

อาจจะมีรายงานว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นนะคะ
มีภาพออกมาเรื่องของการเคลื่อนย้าย
หรือแม้กระทั่งที่ชัวร์สุดตอนนี้ก่อนผู้ว่าแถลง

คุณหมอระหว่างระหว่างทางมา
ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการที่หมูป่าออกมาจากถ้ำ

ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เปลี่ยนลงถ่ายรถตู้ไม่ได้
ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย

อันนี้ต้องนำเรียนว่าแต่ละจุด

นะครับ แต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย

ซึ่งซึ่งก็จะไม่ใช่เสียเวลาเลยครับ
ในต้องให้น้ำเกลือทันทีไหมคุณหมอ
ลักษณะต้องให้น้ำเกลือ ต้องต้องประเมินโดยโดยโดยตั้งแต่หน้างานที่ผมอ่า

คือส่วนของการดูเรื่องระบบไหลเวียนด้วยเหมือนกัน
ถ้าดูแล้วน้องขาดน้ำเยอะ
มันอาจจะมีความจำเป็นต้องให้อยู่บ้างนะครับ
ซึ่งแต่ว่าถ้าไม่ถึงขนาดว่ารุนแรง
อาจจะผ่านออกไปได้เลยนะครับ

รออยู่ตรงน่าจะโถงสามอยู่แล้วนะครับ

คือเป็นคุณหมอที่จบเวชศาสตร์ทางน้ำเหรอคะ

จริงเรามีนักประดาน้ำเราเป็นเมืองท่องเที่ยว

เวลานักดำเนี่ยเขาจะมีวิทยาศาสตร์ทางด้านใต้น้ำด้วย
เพราะว่าเรื่องกฎของก๊าซอะไรต่าง
ซึ่งตรงนี้มันเป็นภาวะความเจ็บป่วยได้เหมือนกัน
มีแพทย์พยาบาลที่ต้องเข้าไปดูแลตรงนั้นด้วยครับ
ทางเลย มีภาพที่แชร์กันในช่วง เย็น นะคะเอ่อเป็นภาพที่จับเอาไว้แต่ขอคำขอคำอธิบายหน่อยคุณ หมอที่เป็นภาพร่มใหญ่ ๆอ่า ร่มใหญ่ๆเราจะเห็นมีรถตู้นะคะใช่ครับเป็นเฉพาะทางอีกด้านหนึ่งครับ ครับ ครับครับอ๋อครับ
มีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่
แล้วมีร่มใหญ่ เยอะเลยอะค่ะเยอะเลยคืออันนั้นเอาไว้ทำอะไรคะ

กรณีที่หนึ่งกันฝนไหมกันฝนกันแดดไหม
อันนั้นเป็นได้แต่ว่าแต่ร่มใหญ่มากเลยนะฮะร่มใหญ่มาก
ซึ่งขนาดใหญ่และลักษณะการกางไม่ได้อยู่ข้างบนอย่างนี้
ครับจะจะบังนิดนึง ครับ อ่าเหมือนเป็นกำแพง
แสดงว่างั้นจุดประสงค์อาจจะไม่ใช่การฝนแล้ว
อาจจะเป็นในภาวะอื่นก็ได้ จริง ๆ อย่างนี้ฮะอย่าง
อย่างตอนที่ผมเรียนเรียนเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
โดยธรรมชาติของทุกครั้งเลยนะครับ
เวลาที่เฮลิคอปเตอร์จอดขนาดกับรถรถ ambulance เนี่ย
ที่ผมสังเกตก็คือจะมีพาราเมดิกหรือผู้เกี่ยวข้องนะครับ
เขาจะกันผ้ายาวผืนหนึ่ง

เขาจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเข้ามามุงอยู่แล้วนะฮะ

เพราะฉะนั้นเวลาผมทำงานอยู่ในภายใต้

ก็ทำงานโดยที่เป็นการเก็บ
เขาเรียกว่าเก็บความเป็นส่วนตัวของของคนไข้ไว้อย่างดี
เดี๋ยวการผ้าคือการแบบการบังตาเลยใช่ไหม

สมมติสมมติว่าเฮลิคอปเตอร์ผมจอดอยู่ที่อยู่ที่สนามฟุตบอล
รถพยาบาลเข้าไปถึงตรงนั้นข้างๆกัน นะครับ ค่ะ
ตัวส่วนใหญ่จะเป็นนักดับเพลิงที่เขาทำงานร่วมกันเนี่ย
เขาจะกันขึงผ้าไว้โดยรอบ
ไม่ให้ไม่ให้เป็นการบังตาข้างนอกไม่ให้มองเห็นเข้ามา
ก็คือความเป็นส่วนตัวของผู้บาดเจ็บหรือเจ็บป่วย
คือเป็นเรื่องปกติวิถีปฏิบัติ
ความเป็นส่วนตัวของผู้ ที่ประสบเหตุ ทุกครั้งเลยที่ ผมเห็น ใช่ครับ

มันมีผลต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมคุณหมอ
เวลาที่ไม่มีใครเห็นเราทำงาน

แล้วเราโฟกัสกับเคสของเราได้ดีขึ้นนะครับ

เพราะบางทีเลือดเต็มตัวอะไรแบบนี้นะครับ
อย่างอย่างพวกเราชินอย่างผมชินอยู่แล้วกับเลือดเยอะๆอย่างอะไรแบบนี้
ใช่ครับแต่ว่าบางทีภาพตรงนั้นอาจจะไม่สวยงามสำหรับคนทั่วไป
คุณหมออันนี้ให้ลองจินตนาการดูนะคะ
ว่าถ้าหรือคุณหมอเคยเจอเหตุการณ์ที่คุณหมอไปกู้ภัย
แล้วเป็นที่สนใจของคน มามุงดู
และเป็นที่สนใจของสื่อมุงมาทำข่าวอย่างนี้
เคยเจอแบบภาวะแบบนั้นไหมคะจำนวนมากจริงๆ

แต่ว่าระบบการจัดการสมัยก่อนนู้นก็ดูไม่ค่อยรัดกลุ่มมากนัก

หลายเรื่องครับบางทีเหมือนเราตาบอดคำช้าง
เราคำตรงไหนเราเรามองไม่เห็นเหมือนกับอีกคนนึงมอง
บางครั้งการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนที่เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าดราม่า
เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
เพราะบางทีการทำงานบางทีมันมีเหตุมีผลในการทำงานอยู่แล้ว
แต่ว่าบางทีสมมุติว่าคนมองอีกคนนึงเขามองไปอีกแบบหนึ่งเนี่ย
ซึ่งกลายเป็นว่ามันเป็นข้อเสียหายไปเลยก็มีครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติให้คุณหมอคือเมื่อสักครู่นี้ให้คุณหมอดูภาพ

คือคาดเอาว่าคาดเอาว่าส่วนหนึ่งน่าจะมีผล
น่าจะเป็นการบังตามากกว่าบังแดดบังฝน

ไม่เกี่ยวกับว่าคนที่ประสบภัยหรือคนที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นเด็ก

อันนั้นไม่ใช่ครับถึงจะเป็นผู้ชายถึงจะเป็น ทั่วไปเนี่ยเขาต้องเขาทำกันหมดนะ
เขาทำเป็นมาตรฐานสากลเลยครับ
แล้วเป็นเรื่องปกติหรือไม่คุณหมอที่
อย่างอย่างคราวนี้เนี่ยนะคะตอนที่ท่านผู้ว่า

แต่ก็อาจจะแบบอาจจะแปลกนิดนึง
วิถีปฏิบัติที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินแบบนี้
แต่มันเป็นเรื่องปกติไหมคุณหมอเวลากู้ภัย
ถือว่าปกตินะครับเพราะว่าเท่าที่ผมผมศึกษาเก่าๆโดยเฉพาะ
ไม่ต้องอะไรผมมองญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นประเทศหลัก
ที่ที่ผมไปใช้ผมไปได้เรียนหนังสือที่นั่นอยู่อยู่พักหนึ่งนะครับ ก็จะได้เห็นลั
Privacy เรื่องของลักษณะเรื่องของการกันนักข่าวอะไรต่างๆดีพอสมควรทีเดียว นะครับ ปกติครับ ครับ ใช่ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะที่ท่านผู้ว่าขอแบบนี้ ใช่ไหมคะ
แล้วมันเป็นเรื่องวิถีปฏิบัติปกติด้วยไหม
ที่จะไม่ต้องให้รู้ชื่อนามสกุล

สภาพสถานะตอนนั้นคือ

เพราะว่าสมมุติเราเป็นพ่อแม่ของน้องสักคนหนึ่ง
ที่เราก็คาดหวังว่าใครลูกเราต้องออกมาหรือเปล่า อืม
นะแล้ววันนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าว่าสมมติไม่ใช่ลูกเรา
เราจะรู้สึกเสียใจยังไงใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเรารู้แล้วว่า

มาถึงโรงพยาบาลด้วยความปลอดภัยแล้ว
แต่เราเราเองเนี่ยเราเราได้แค่ลุ้นอย่างนั้น
คือทุกอย่างจนกระทั่งกระบวนการมันเสร็จสิ้นแล้ว ค่ะ
เราจึงจะไปรับรู้นั่นจะดีกว่า

คือลักษณะที่ไม่เปิดเผยรายละเอียดแบบนี้เนี่ย
เพราะมีผลต่อครอบครัวของผู้ประสบภัย
แล้วปฏิบัติการมันไม่ใช่แบบว่าจะได้อย่างใจด้วยนะ
อย่างเมื่อวานพอสี่คนออกมาแล้ว
ก็ต้องไปอีกพอสมควรทีเดียวกว่าจะฟังคนต่อมา

ผู้ประสบภัยคือไม่จำเป็นต้องรู้จากชื่อเขา
ว่าเขาเป็นใครออกมาก่อนหรือยังอยู่
แล้วไม่ต้องเห็นหน้าเลยก็ได้ด้วยซ้ำไปใช่ไหม

แต่เรารู้ว่าส่วนหนึ่งมันประสบความสำเร็จ

แต่ว่าเรายังไม่ต้องรู้ทั้งหมดตอนนั้นครับ

ในระหว่างนี้ก็ถ้าคันที่หก
ถ้าเรานับเป็นหมูป่าคนที่หกออกมา

มีหมูป่าคนที่เจ็ดก็จะไปหน้าโรงพยาบาล
แล้วถ้าเป็นตามข่าวที่บอกคนที่แปดเนี่ย

เราสองคนนั่งรอพร้อมคุณผู้ชมเลยค่ะ

หมูป่าแล้วเนี่ยนะคะทุกปฏิบัติการยังเดินหน้าเหมือนเดิม

เจาะช่องยังพยายามก็เจาะช่องกันต่อ

ผู้ว่าก็บอกไม่ได้สั่งถอนใครทั้งสิ้นนะคะ
คุณหมอตอนนี้ถ้าเป็นไปตามที่ยืนยัน

แต่ข่าวออกมาแล้วเนี่ยน่าจะรวมแล้วสองวัน
วันนี้อาจจะได้เห็นเจ็ดหรือแปดคน

คำถามคือไม่ว่าในถ้ำจะยังมีหมูป่ากี่คนก็แล้ว
แต่ ยังต้องสูบน้ำยังต้องสูบแน่นอน
แต่เจาะช่องยังต้องเดินหาต่อไหม
เท่าที่ทราบน่าจะยังมีการต้องทำอย่างนั้นอยู่

ถ้าเราสามารถที่จะใกล้ตัวน้องเขาแล้วส่งอากาศหรืออะไรเข้าไปไปเติม
อาจจะช่วยให้น้องเขามีความปลอดภัยสูงขึ้นได้
คือไม่ใช่ว่าจะต้องหาช่องเพื่อจะโรยตัวลงไปให้สำเร็จหรอก

เข้าไปช่วยทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยซิลต่างชาติประเทศไทย

ผมผมเชื่อว่าขนาดนี้เป็นเป็นเหตุผลนั้นนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าอากาศมันวิกฤตแล้ว

เพราะว่าเรามีอากาศพออาหารพอ

แต่ว่าณขณะนี้อากาศมันแย่แล้ว

คาร์บอนไดออกไซด์เริ่มจะจะสูงขึ้นด้วยครับ
คุณหมอมันเป็นการกู้ภัยตามปกติไหมคะ

ไม่ใช่เกิดปุ๊บแล้วค่อยไปกู้ภัยแล้วก็เสร็จอย่างนี้

ที่จะต้องมีกู้ภัยที่เป็นหมอ

แต่พอดีอย่างผมเองผมสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เพราะว่าจริงผมเชื่อผมมีความเชื่อเหลือเกินว่า
แม้จะเป็นชีวิตเดียวแต่เป็นชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่า
เพราะฉะนั้นผมถือว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย

ที่จะไปค้นเข้ามาให้เจอให้ได้

คือมีนักดำน้ำต่างชาติที่เฉพาะทางนะคะ
แล้วก็ประกบไปกับพี่ซิล

แล้วหมอภาคเป็นหมอภาคเป็นหมอ

คือแม่มันจะมีอะไร one stop service ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
คืออันนี้เป็นเรื่องที่ถ้ามีดี

แต่ไม่ได้แปลว่าจะมีซะทุกครั้งถูกไหม?
ใช่ครับ มันเป็นความโชคดีของประเทศไทยที่
ที่มีคุณหมอภาคเข้าไปตรงนั้นนะครับซึ่ง
ซึ่งเป็นทั้งคุณหมอด้วยเป็นทั้งหน่วยรบพิเศษด้วยเนี่ย
แล้วซึ่งดำน้ำผมเองผมก็ดำได้ไม่อยากขนาดนั้นนะครับ
ผมก็ดำเอ่อง่ายๆ open คือน้ำใส ค่ะ

แต่แต่คุณหมอภาคดำน้ำที่เป็นเหมือนดำในกาแฟเลยนะครับ

คืออย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคือก็เท่าที่จะจะเก็บภาพได้นะคะ
ตามการให้ความร่วมมือที่ท่านผู้ว่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนคงอยากจะให้สื่อให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เราพอจะสังเกตเพื่อจะนับได้
ว่าหมูคนที่เท่าไหร่แล้วที่ออกมานะคะ
ที่จะยืนยันได้ที่สุดต้องเป็นรถที่เข้าโรงพยาบาล ครับ
ซึ่งคุณพัชรวรินรออยู่
เดี๋ยวขอกลับมานิดเดียวคุณผู้ชมแต่ภาพเดี๋ยวจะแช่ไว้ให้ดูเรื่อยนะคะ
เช่นเดียวกันกับรอบนี้ตอนที่จะเอาหมูออกมา
ก็ต้องบอกว่านักดำน้ำที่เป็นหมอหรือหมอที่เป็นนักดำน้ำคะที่เข้าไปประกบหมูเนี่ย จริงๆ
ถือเป็นไอดอลผมเลยนะครับ เพราะว่า เคยรู้ประวัติท่านมาก่อน ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าท่านจะเจอกันแบบนี้แล้วว่าได้เห็นภาพข่าวใกล้ชิดขนาดนี้
เพราะว่าท่านก็เป็นหมอเป็นวิสัญญีแพทย์ที่สนใจเรื่องของการกู้ภัย
แล้วก็ท่านเป็นนักดำน้ำระดับระดับโลกเลยทีเดียว
เพราะว่าท่านอยู่ในสถานการณ์สำคัญหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการกู้ภัยถ้ำที่แบบดูยากหินเนี่ย
โดยเฉพาะทางโซนออสเตรเลียซึ่งซึ่งถือว่ายากนะฮะ
ท่านก็มีความชำนาญมีความสามารถขนาดนั้น
ซึ่งอันนี้ หมอลักษณะแบบนี้ในโลกนี้ถือว่าหาค่อนข้างยาก
เพราะว่าที่จะเล่นงานกู้ภัยแบบลึกซึ้งขนาดนี้นะครับ
คือที่เราพูดชื่อสองชื่อเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เราไม่ได้ลืมนะคะว่าทุกชีวิตสำคัญหมดนะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนไม่ว่าเราจะเอ่ยชื่อหรือไม่ได้เอ่ยชื่อ

ทุกคนทราบดีว่าทุกคนที่อยู่หลังพระปิดทองอยู่ตอนนี้

ว่าในกรณีของประเทศไทยถ้าเรานับการกู้ภัยในถ้ำ

และไม่ต้องถามถึงกู้ภัยในถ้ำช่วงหน้าฝน

เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือ
แม้ว่าเรารับความช่วยเหลือจากการเสนอ
เราไม่ต้องอายเลยเพราะว่าคนคนประเภทนี้ในโลก

เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราไปขอความช่วยเหลือ

เอางี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ควรจะมีไหมคุณหมอ
เออผมคิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
น่าจะเอาบทเรียนนี้มีการในการเรียนรู้กันมากขึ้น

จริงผมเชื่อว่าน้องหมอหลายคน

บางคนก็เรียนโรยตัวจากที่สูง
บางคนก็เรียนดำน้ำบางคนก็เรียนดับเพลิง
ก็มีหมอที่ลักษณะแบบนี้นะครับอยู่หลายท่านอยู่เหมือนกัน

คนที่เป็นนักดำน้ำ
ถ้ำบกต้องเป็นถ้ำบกด้วยใช่ไหม

อันนั้นบ้านเราไม่มี เอาบ้านเราก่อน คือ ถ้ำบกบ้านเราเนี่ย ไม่มี ครับ ครับ
ก็ต้องเป็นซิลเท่านั้นถ้าตอนนี้ที่นึกออกใช่ไหม
แต่ว่าเป็นกู้ภัยแล้วไปเหมือนกับเรียนเป็น
เรียนเป็น หลักสูตรหลักสูตรอย่างนี้ป่ะคะอ่า จริงๆแม้กระทั่งการเรียนดำน้ำเนี่ย
มันต้องมีลายเส้นในการเข้าไปในถ้ำอีกนะฮะ
ซึ่งจริงมันมีความเหมือนแพทย์เฉพาะทางเลย

ซึ่งซึ่งจะถือว่าในเมืองไทยมีอยู่ไม่กี่คนนะครับ อืม
ถ้ำที่คุณหมอพูดนี่คืออะไรนะ
เป็นดำน้ำสิบเมตรง่ายนะครับ
ดำลึกขึ้น สี่สิบ เมตรอะไรแบบนี้นะครับครับค่ะ
คุณหมอคุณหมอทราบหรือว่าคุณหมอวิเคราะห์เอาได้ไหมว่า

แต่เขามีเวลาขนาดนี้

ผมผมเองผมลุ้นมาตลอดนะแล้วผมผมพยายามวิเคราะห์ตลอดเวลาเหมือนกันว่า อ้อ
ต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้สุดท้ายดีกว่าที่ผมคิดไว้อีก
แสดงว่าการการวางแผนของ ทีมงานนะครับ
ทำงานกันหนักมากในในพื้นที่จริง ๆ เพื่อจะวิเคราะห์ค่ะ
แล้วทุกอย่างต้องสมบูรณ์มากด้วยเหมือนกัน

คือเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะเรานั่งคุยกับคุณครู
ซึ่งสอนเด็กเกือบจะสิบเอ็ดขวบแล้ว
สิบขวบกว่านะคะน้องปาย

แล้วก็ถามเขาว่าถ้าเราเจอสถานการณ์บังคับแบบนี้
เจอน้ำแบบนี้เจอพื้นผิวอย่างนี้

คุณหมอจริงแล้วพอหมูป่าแข็งแรงเนี่ยแล้ว
หมูป่าต้องเป็นเหมือนต้องเป็นวิทยากรให้กู้ภัยไหม
ผมว่าเอาเอาความรู้ตรงนี้มาสร้างไปเกิดประโยชน์

แต่ว่าผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ติดถ้ำขนาดนี้
นะครับ คุณหมอเราไปหน้าโรงพยาบาลกัน

ในเวลาสิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมาค่ะ

ตอนนี้ค่ะรถพยาบาลแล่นผ่านถนนสนามบินนะคะ
กำลังจะเข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ ลักษณะ
ลักษณะที่นักข่าวน่าจะสามารถ
บอกได้ว่าเป็นหมูป่าคนที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
คือก็ดูจากรถที่เข้าไปในโรงพยาบาลแต่ละครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรถพยาบาลเนี่ยค่ะมีรายงานว่า
จะลำเลียงทีมหมูป่าหนึ่งคนต่อหนึ่งคัน
ฉะนั้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมา
มี๑คันก็คือเป็นหมูป่าคนที่๕
เป็นล็อตสองของวัน
ค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้สี่คนนะคะ

ก็แสดงว่าเป็นหมูป่าคนที่หก

ว่าจะมีหมูป่าคนที่๗หรือที่๘
ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าหรือเปล่า
คุณพัชรวรินคือถ้าเราดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะ
คือก็มีสื่อโซเชียลมีเดีย
อยู่หลายสื่อเหมือนกันนะคะที่ใช้แหล่งนั้นแหล่งนี้
บอกไปถึงคนที่เจ็ดคนที่แปดแล้ว
อันนี้คุณพัชรินน่าจะทราบเหมือนกันถูกไหมคะ

แต่อันนี้ถ้าเรารอนับเนี่ย

เมื่อสักครู่ที่เราเห็นคือหกถูกไหมคะ หก
ค่ะตอนนี้แสงไฟค่ะคุณจอมขวัญค่ะ

แสงไฟต้องรอดูว่าเป็นรถพยาบาลหรือว่ารถนำขบวน
ต้องดูใกล้ๆค่ะ เพราะว่ามันจะมีแสงไฟแวบๆเหมือนกัน
เวลาสมมุติมาหนึ่งคันรถพยาบาลเนี่ยนะคะ
มีรถประกบหน้าประกบหลังยังไง

แล้วก็จะมีรถประกบหลังอีกก็คือเป็นรถของ
ตำรวจภูธรเมืองเชียงรายนะคะที่จะ

ถึงโรงพยาบาลไม่เกินสองนาทีค่ะต่อครั้ง
อืมอันนี้อันนี้น่าจะใช่ไหม
เป็นไรรอให้มาใกล้คุณพัชรวรินอีกหน่อย
ค่ะคือคือมันก็มืดก็มองไม่ค่อยเห็นอะนะคะ

รถคันที่สองเป็นรถพยาบาลรถแอมบูแลนซ์ค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นหมูป่าคนที่เจ็ด
ตามด้วยรถตู้ของตำรวจรถกระบะของตำรวจเมืองเชียงราย
แล้วก็รถตู้ของตำรวจภูทรเมืองเชียงราย
คันสุดท้ายค่ะคุณจอมขวัญ

ค่ะ ห่างกันเพียงไม่กี่นาทีค่ะ
ก็แสดงว่ารถพยาบาลคันแรกเป็นทีมหมูป่าคนที่หก
และคันที่สองที่เราเห็นเมื่อสักครู่เป็นทีมหมูป่าคนที่เจ็ดค่ะ
คาดการณ์อย่างนี้นะคะเพราะว่าทางโรงพยาบาลเอง

คนเมื่อวานนี้มีใครบ้างและวันนี้มีใครบ้างค่ะ
คือสุดท้ายนี่นะต่อให้เรายืนนับกันที่หน้าโรงพยาบาล
เราก็ต้องรอผู้ว่าเนอะคุณพัชรวริน
ใช่ค่ะรอการแถลงข่าวจากโรงพยาบาล
แต่ว่าตลอดทั้งวันวันนี้และตั้งแต่เมื่อคืนนี้
สื่อมวลชนพยายามสอบถามค่ะคุณจอมขวัญว่า
จะมีแถลงไหมจะมีรายงานความคืบหน้าหรือไม่
โรงพยาบาลยังไม่มีการคอนเฟิร์มแล้วก็ไม่มีการแถลง
ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลแจ้งเพียงว่า
หากมีรายงานความคืบหน้าหรือว่ามีการแถลงนั้น
จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งสื่อมวลชนเองก็เกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่เช้านะคะเมื่อคืนถึงเที่ยงคืน

ทำให้ตำรวจภูทรเมืองเชียงรายนะคะท่านรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรเชียงรายท่านลงพื้นที่เอง

สื่อมวลชนบางกลุ่มไม่ยอมออกจากพื้นผิวการจราจรค่ะ
เพราะว่านำเต็นต์นำขาตั้งกล้องแล้วก็ไฟ
มาอยู่บนพื้นผิวการจราจรเกือบครึ่งเลน
กว่าจะเคลียร์ได้ก็เย็นแล้วค่ะประกาศเท่าไหร่ก็ไม่ยอมที่จะมุฟออกไปอะค่ะ
คุณคุณพัชรวรินคะเวลาที่
เวลาที่ยังไม่มีรถหมูป่ามาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะใช่นะคะ
คือตอนที่ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีรถพยาบาล
หรือว่าขบวนรถของหมูป่ามาเนี่ยนะคะ
คือถนนเนี่ยให้วิ่งปกติไหมหรือว่าถ้าปิดตั้งแต่เย็น
อ่า ตลอดทั้งวันอะนะคะตั้งแต่เช้าถึงสิบห้านาฬิกา
ถนนสนามบินจะหลุดถึงหัวถนนบ้านสรรโค้งน้อย
จะเปิดการจราจรตลอดเพราะว่าเส้นนี้ค่ะจะต้องผ่านหน้าตึก
ของผู้ป่วยฉุกเฉินซึ่งจะเป็นหอผู้ป่วย
ที่จะต้องนำน้องไปพักรักษาตัว
ก่อนสิบห้านาฬิกาของทุกวันเปิดสัญจรปกติ
แต่ว่าหลังสิบห้านาฬิกาค่ะ
ตำรวจจะมาจัดระเบียบปิดการจราจร
เฉพาะแค่ตรงด้านหน้าตึก
แต่ว่าถนนสนามบินไปถึงสนามบินเก่าไม่ปิดนะคะ

มีรายงานว่านำทีมหมูป่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีการเป่านกหวีดให้สื่อมวลชนมาอยู่ริมฟุตบาท

ห้ามคนข้ามถนนห้ามรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์

เป็นเวลาไม่นานค่ะ

ใกล้ที่จะมาถึงโรงพยาบาลแล้วอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเป็นสัญญาณให้เราเหมือนกับเตรียมได้ก่อนเลยถูกไหมคะ
เพราะว่าถ้าสมมุติเริ่มปิดถนนแล้วแล้วสักพักขบวนรถมาปุ๊บ
เราก็จะนับแล้วว่าน่าจะใช่น่าจะใช่ถูกไหมคะ

อย่างแรกปิดถนนก่อนแล้วสังเกตได้เลยค่ะ

อย่างที่สามคือจะมีรถนำขบวนวิ่งกลับไป

แล้วก็เป็นอีกไม่กี่นาทีรถพยาบาลก็จะมา

เมื่อวานนี้ก็เป็นแผนลักษณะอย่างนี้
วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณจอมขวัญค่ะ ค่ะ

ตัวเลขที่คุณพัชรวรินได้เนี่ยนะคะคาดการณ์เนี่ยน่าจะมีคนที่
เหมือนกับที่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขามีการพูดถึงกันไหมคะ
ตอนนี้สังเกตจากสายตานะคะคุณจอมขวัญค่ะ
ทางตำรวจก็ยังคงตั้งแผง
ตั้งแผงตรงสี่แยกตรงสี่แยกถนนสนามบินนะคะ

ยังไม่ให้รถผ่านด้านหน้าโรงพยาบาล
นั่นหมายความว่าเรากำลังรอลุ้นว่ามีทีมหมูป่าคนที่๘

เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมดแล้วตำรวจเขาจะปล่อยรถตามปกติเลยค่ะ
ทุกแยกแล้วก็รถที่ผ่านหน้าโรงพยาบาล
แต่อันนี้ค่ะจุดที่ผ่านหน้าโรงพยาบาล

ในระหว่างที่เราสองคนคุยกันแล้วก็มีคุณหมอสุระนั่งอยู่
คือหน้าจอของไทยรัฐทีวีเนี่ยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวนะคะ

ก็พยายามจะช่วยสังเกตจากหน้าจอนะคะ
ก็เห็นไฟแว๊บแต่ว่าเล็ก
ไม่สามารถจะบอกได้หรอกค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ
คุณพัชรวรินคือลักษณะของการจัดระเบียบ
เอาเฉพาะที่หน้าโรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยนะคะ
นักข่าวเนี่ยถูกจัดระเบียบเข้มงวดมากไหม
เพราะว่าเมื่อวานอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะหน่อยเนาะ
ก็คือหลังจากเมื่อวานนี้นะคะ

เมื่อรถพยาบาลผ่านหน้าแต่ละกล้องไปปุ๊บ
ทุกคนจะกรูเข้าไปตรงสี่แยกตรงแผงกั้น

มันเลยเกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
วันนี้ทางตำรวจภูทรเมืองเชียงราย

ให้สื่อมวลชนเคลื่อนตัวออกจากหน้าโรงพยาบาลนะคะ

อยู่เฉพาะตรงฟุตบาทเท่านั้น

วันนี้เลยเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด
ทุกคนก็ต่างถามกันว่าบังไหมบังหรือเปล่า
หรือว่าแบ่งจุดที่จะต้องยืนรายงานกันค่ะ
ก็มีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วยเหลือกันในตรงนี้
ก็จะได้ภาพที่สวยงามแล้วก็ภาพครบกันทุกสำนักค่ะ
ค่ะคุณพัชรวรินสุดท้ายแล้วค่ะ
คืออย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวออกมาตลอดช่วงช่วงเย็นต่อค่ำนะคะ
จนกระทั่งก่อนสามทุ่มนิดหน่อยผู้ว่าแถลงข่าว
วันนี้ก็เช่นเดียวกันคือจะแสดงให้เห็นได้ว่า
ภารกิจของหมูป่าวันที่สองเนี่ยนะคะจะจบได้
ก็คือถ้าผู้ว่าแถลงข่าวน่าจะเป็นจบภารกิจของวันนี้แล้ว
ถูกไหมคะ อ่า ถูกค่ะ
คุณพัชรวรินต้องอยู่ถึงหน้าโรงพยาบาลถึงกี่ทุ่มคะเนี่ย
ต้องติดตามสถานการณ์ตลอดนะคะจนกว่า ช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
แล้วก็ตลอดทุกนาทีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ
อย่างเมื่อคืนก็อยู่ถึงประมาณเที่ยงคืนค่ะ
แต่วันนี้จะรอดูว่าจะมีทีมหมูป่าคนที่แปดอย่างมีรายงานความคืบหน้ามาหรือไม่ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นนะคะเพราะว่าทุกคนที่นี่ให้ความสนใจกันอย่างมากค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
ว่าวันนี้จะสี่คนจริงหรือเปล่าแล้วเหลืออีกกี่คน
และสี่คนห้าคนที่ไปเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ชาวบ้านที่นี่รู้สึกตื่นเต้นกันมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ
คุณพัชรวรินทร์ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ฝากดูหมูป่าด้วยนะเผื่อเจอคนที่แปดนะคะ ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะแมวป่าของเรานะคะนักข่าวสาวหน้าโรงพยาบาล
ที่ให้เห็นสองจอเพราะให้เห็นความเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายที่เราบอกกันว่าหกก่อนห้า หกแล้วเจ็ดเนี่ยนะคะสุดท้ายรอผู้ว่า
นี่คือเรานับจากสัญญาณที่เราคาดการณ์กันว่ามันบอกได้ใช่ไหมคะ
สุดท้ายผู้ว่าคนคุ้นหน้าที่อยากเจอทุกวัน รอผู้ว่าหน่อยนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณหมอดิฉันเราจบกันห้วนแบบนี้ได้ไหม?
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราออกไปนั่งรอลุ้นเผื่อมี หมูป่าคนที่แปดออกมา
วันนี้สวัสดีคุณหมอเพราะเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอน
ขอบคุณคุณหมอสุระค่ะ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมตามต่อได้เลยนะคะวันนี้มีรายละเอียดแล้วก็สถานการณ์